เริ่มต้นกันที่เรื่องราวของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับ

รวมถึงอริสักไกรสอนนะครับที่เล่นตำแหน่งกองหน้าเหมือนเขา
เขาก็บอกเหมือนกันว่าเจ้ากอล์ฟมีโอกาสในการทำประตูเพิ่มได้ด้วยครับ
เมื่อวานครับก็เป็นงานที่ มีการแถลงข่าวนะครับ
การเป็นพันธมิตรกันระหว่างน้ำมันหล่อลื่นยี่ห้อหนึ่งนะครับ
กับทางสโมสรบาเซโลนาในฐานะ Regional Partner เป็นเวลา สาม ฤดูกาลนะครับ
ตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
โดยมีนายเสกสรรศรีสุภโอลานนะครับกรรมการผู้จัดการบริษัทโอราโนส
จำกัดตัวแทนนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์
รวมถึงเมื่อวานนอกจากโค้ชซิโก้แล้วคุณโป๊ปก็ไปครับ
คุณโป๊ปธนวัฒน์นะครับ ดารานักแสดงชื่อดังในฐานะ
สื่อกีฬาก็ถามทางโค้ชซิโก้นะครับ ว่าหลังจากนี้นะครับ
จะ มีโอกาสนะครับทำอะไรต่อบ้างซึ่งโค้ชซิโก้ก็บอกว่าถ้ามาร่วมงาน
กิจกรรมนี้เนี่ยแน่นอนครับเขาก็มีโอกาสจะได้พาเยาวชนไทยไปฝึกซ้อม
และก็ชมเกมการแข่งขันของบาร์เซโลนาแน่นอน รวมถึงเรื่องของอาเซียนคัพถามซะหน่อยครับ
กรณีของอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับซึ่งตอนนี้ยิงไปแล้วเจ็ดประตูในอาเซียนคัพ
กองหน้าทีมชาติไทยนะครับชุดปัจจุบันว่ามีโอกาสจะทำลายสถิติของรุ่นพี่
ไหมโคสิโก้ก็บอกนะครับเชื่อว่ามีโอกาสเลยนะครับแล้วก็ยังมั่นใจ
ได้ว่าไทยเนี่ยจะคว้าแชมป์สมัยที่สามติดต่อกันเนื่องจากว่าคู่แข่งนะครับ
มีประสบการณ์ไม่เท่ากับนักเตะไทยครับ
ก๊อฟเองก็ยิงให้เยอะแซงสถิติพี่อันเฟสแซงสถิติพี่พี่โก้พี่ โย่งอ่า
โจ้ห้าหลานะก็เขาเรียกว่าเก็บ record ไปเรื่อยๆแต่อย่ากดดันนะ
ขอให้ทีมเป็นเขาเรียกว่าได้เป็นแชมป์ก่อนนะฮะเพราะว่าเชื่อว่าทุกคนเนี่ย
ก๊อฟเองนะเขาก็ไม่กดดันอยู่แล้วเพราะว่าเท่าที่คุยกันนะเขาก็บอกว่า
เดี๋ยวยิงไปเรื่อยเดี๋ยวมันก็แซงเองนะคิดว่าเท่าที่ดูพี่โก้ก็นั่งดูกับทุก
เกมนะครับทีมไม่ว่าจะเป็นสองสายเลยนะฮะก็ก็ดูนะครับว่าส่วนใหญ่เขาก็ใช้ตัว
เก่าบางคนก็โรยแล้วอย่างเช่นฟิลิปปินส์ก็โรยแล้วแล้วก็วัยรุ่นใหม่ของ
ไม่มีประสบการณ์แต่ของเราเก๋า เก๋าเกมน่าจะเปื้อกว่านะ ซึ่งในกลุ่ม A นะครับพูดถึงเกมการแข่งขันกันหน่อยเมียนมาชุดสีแดงครับเปิดบ้านเสมอกับเวียดนาม ศูนย์ศูนย์ ครับโดยเวียดนามหนึ่งในคู่แข่งสำคัญของทีมชาติไทยที่คาดหมายกันว่าจะมีโอกาสเจอกันในรอบชิงนะครับ

นาทีเจ็ดสิบเจ็ดนะครับเหงียนวันตอนครับตามซ้ำดาบสองเข้าไปครับ
แต่ว่าผู้ช่วยผู้สินเนี่ยยกธงเป็นลูกล้ำหน้าจังหวะนี้ครับ
ซึ่งดูจากภาพช้าจะเห็นว่าเหงียนวันตอนนั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ
พลาดโอกาสในการได้ประตูครับก็เป็นที่ถกเถียงกันถึงลูกนี้เลยแหละครับ
แต่สุดท้ายแล้วแน่นอนครับผลการตัดสินมันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงผลการแข่งขันได้นะครับ
ผ่านไปสามนัดทั้งคู่ก็มีเจ็ดแต้มเท่ากันแล้ว

อีกคู่หนึ่งกัมพูชาที่มีเคสเกฮอนดาอดีตกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ
เป็นผู้จัดการทีมเปิดบ้านเอาชนะสปปลาวไปสาม
จบเกมนี้กัมพูชาก็ได้สามคะแนนแรก
ส่วนสปลาวครับแพ้รวดสี่นัดยังไม่มีแต้ม
ส่งผลให้กอดคอกันตกรอบแรกทั้งคู่
วันนี้นะครับบุกไปเยือนฟิลิปปินส์แข่งขัน สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ตามเวลาประเทศไทยอย่าลืมเชียร์กันครับ